มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา

บนสะพานข้ามแยกแถวศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ขี่ซ้อนกันมาใช่ไหมคุณ พอเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
ทั้งสองคนร่วงตกจากสะพานลงมาทับซ้อนกันอยู่ด้านล่าง
อาการบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสองเมื่อคืนนี้
อาสากู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายสองคน
นอนทับกันบาดเจ็บสาหัสอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ
ใต้สะพานลอยข้ามแยกเข้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
คนแรกก็คือนายนัฐกมลปั้นงามอายุ ยี่สิบ ปี
ขาหักผิดรูปแล้วก็นิ้วแตกนะครับ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะ
ส่วนอีกคนยังไม่ทราบชื่อนะครับมีอาการหมดสติ
ขาท่อนบนหักผิดรูปรีบนำส่งโรงพยาบาลชนประธานครับ
ใกล้กันนั้นนะฮะก็ไปพบมีดยาวหนึ่งเล่มตกอยู่ด้วย

ก็มีกลุ่มเพื่อนของผู้บาดเจ็บมามุงดูเหมือนกันนะ
แต่พอเจ้าหน้าที่สอบถามว่าใครเป็นเพื่อนอะไรยังไง

ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็รีบแยกย้ายเดินหนีไปเลยนะครับ
ส่วนบนสะพานลอยข้ามแยกเข้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั้น
ก็พบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีดำไม่ติดป้ายทะเบียน

ก็คาดว่าผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ร่างกระเด็นตกลงมาด้านล่างอาการสาหัสทั้งสองคน
แต่ทีนี้ก็ต้องดูต่อนะฮะว่าไปมีเรื่องมีราว
หรือว่าถูกไล่อะไรมาจากที่อื่นหรือเปล่า
เพราะว่าทั้งสองคนที่ตกลงมาตกลงมาพร้อมอาวุธมีด
แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นด้วยนะครับ